สถานที่ตรงนี้คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
พิธีไว้อะไรคุณแตงโมก็สามวัน
ครบตามที่เป็นกำหนดการที่ทางครอบครัวจัดไว้แล้วนะฮะ

เพื่อรอการผ่าชนะสูตรรอบสอง
ขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งที่คนไปแสดงความอาลัย
ให้กับคุณแตงโมตั้งแต่วันแรก

พี่อ้นขึ้นพูดคือร้องไห้เลย
ใช่เป็นหนึ่งในผู้ที่คุณตังโม
เคารพนับถือเหมือนเป็นคุณแม่ นี่นะฮะเมื่อคืนนี้พี่อ้วน นำช่อดอกไม้ไปวางที่โป๊ะที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งที่นนทบุรีนะครับ
พี่อ้วนบอกว่า น้องที่รักแตงโมเนี่ยเขาก็อยากจะมาด้วยนี่ฮะมากันหลายคน
อยากจะมาในจุดที่ใกล้กับแตงโมตกน้ำให้มากที่สุด
อยากให้แตงโมรับรู้ว่ามาเยี่ยมและอยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น
ขอให้มีความสุขไม่ต้องทุกข์อีกแล้ว เพราะว่าชีวิตของแตงโมเนี่ยพี่อ้วนบอกว่าเขาสาหัสมามากพอแล้ว
ถ้าดวงวิญญาณเขาอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เขาจะได้รับรู้ว่าเราเนี่ยมาเยี่ยมนะ
แล้วก็จะมาบอกเขาว่าให้เขาไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรใดทั้งสิ้นที่นี่
ให้เขาไปอยู่กับพระเจ้าให้มีความสุขให้ไปเป็นคนที่ไม่ต้องมีความทุกข์อีกแล้ว
เพราะว่าเธอก็ชีวิตก็สาหัสสากรรจ์มาหนักหนาสาหัสแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่ณตอนนี้ไม่ต้องห่วง
ส่วนวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าก็เหมือนกับทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับ ยังมีผู้ที่รักชื่นชอบในผลงานของคุณแตงโม

ใช่ฮะเยอะแบบนี้ทุกวัน

ภาพถ่ายด้วยนะครับท่านผู้ชมครับคือทางกรมเจ้าท่ากับเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ยเขาก็จะมาช่วยดูแลตรงนี้ให้ด้วย
ก็จะมาเก็บในส่วนที่คนนำมาวางแสดงความอาลัยออกไปเพื่อให้พื้นที่กับคนใหม่ที่จะมาวางเพิ่มเติมนะครับ
ทางผู้อำนวยการสำนักเจ้าท่าภูมิภาคสาขานนทบุรีนะครับท่านผออำนาจสอนหมวก บอกว่าวันนี้ได้เข้ามาจัดระเบียบที่โป๊ะเรือด้วยนะครับ
เพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรทางน้ำที่จะมาใช้โป๊ะเรือเนี่ยจะได้มีความสะดวกด้วย จุดที่วางดอกไม้แสดงความอาลัยจะได้เป็นสัดเป็นส่วนกัน
ส่วนช่วงบ่ายๆเนี่ยวันนี้แดดร้อนนะ ช่วงนี้แดดร้อนแล้วนะครับ แฟนคลับคุณแตงโมก็ไม่ย่อท้อนะครับวันนี้มากันอย่างไม่ขาดสายนะครับ ค่ะ
แฟนคลับอีกคนนึงบอกว่าเป็นแฟนคลับคุณแตงโมตั้งแต่เป็นเด็กๆเลย รู้ข่าวคุณแตงโมเสียชีวิตเนี่ยตกใจมาก
ผมแต่งตัวอย่างนี้นะครับผมแจ็คสเปโร่นะ นี่ก็ก็เลยมาอันนี้มาเต็มยศหน่อยนะครับ เป็นแฟนคลับด้วยป่ะฮะ ก็ผมติดตามน้องมานานนะครับ ชอบอยู่นะครับผม ตั้งแต่ น้องยังแบบเนาะ นานแล้วหลายปีแล้วผม ปีหลายปีแล้ว รู้รู้สึกไงกับการเสียชีวิต ก็ ผมว่า ทุกคนคงไม่อยากให้เกิดอะเนาะ

ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าก็ติดตามพี่เขาก็ติดตามมาตลอดตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เขาแต่งงานเนาะเราก็เห็นชีวิตพี่เขาแบบ เจออะไรแบบไม่ค่อยดีอะอะไรเงี้ยแบบ ก็พอเห็นเขาตกน้ำก็ตกใจคิดว่าข่าวปลอมตอนแรกแต่ว่าหนูหนูเห็นมาตลอดก็ก็งงว่าทำไมเพื่อนเขาไม่อยู่ช่วยไม่อยู่ดูอะไรเงี้ยใช่ขนาดเราแบบเป็นคนนอกที่แบบเราแค่เป็น

ครอบครัวนะครับ ครับแล้วมาที่นี่นะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง ก็เห็นดอกไม้เยอะมากเลยนะครับแสดงว่ามีคนรักน้องแตงโมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็มาคนมาร่วมไว้อะไรอยู่กันอยู่ตลอดนะครับเนี่ยเนี่ยจากที่ผมอยู่ตรงนี้มาสักพักเนี่ยก็เห็นมีคนไปมาไปมากันตลอดเอาดอกไม้มาวางให้ เหมือนกับเป็นการอาลัยน้อง ในครั้งสุดท้ายนะครับ
นี่นะคะ คนมาไว้อาลัยคนรักคุณแตงโมเยอะมากจริงๆอย่างที่คุณผู้ชมติดตามข่าวแล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศงานพิธีไว้อาลัยของคุณแตงโมนิดาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะจัดงานได้สวยงามมากงดงามมากดอกไม้สวย ดอกไม้เยอะมากจริงๆทีมข่าวของเรานะคะได้ไปเห็น ครับครับทางแฟนคุณแตงโมคุณเบิร์ตนะคะ โพสต์ ไอ จี Story อะค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพนิดนึงเป็นภาพของดอกไม้แบบนี้ล่ะค่ะ ครับ
เผยแพร่ภาพที่เป็นภาพตัดต่อนะ ใช่ค่ะ

คุณแอนนาทีวีภู
เพื่อนสนิทของคุณแตงโมนี่อันนี้เป็นภาพล่าสุด ภาพก่อนนั้นนี่คือเป็นภาพ ช่วงวันก่อนนี่
เขาบอกภาพนี้เนี่ยเหมือนมีชีวิตเลยนะฮะ คือตัดต่อได้แบบสวยสมบูรณ์ดูอบอุ่นดูมีชีวิตมาก
คุณเบิร์ตกับคุณแตงโม นะฮะคืออย่างที่ทราบว่าคุณเบิร์ตเนี่ย เขาทำแหวนแต่งงานไว้ให้คุณแตงโมแล้ว ค่ะ
แต่ไม่ทันให้กัน สุดท้ายต้องเอาไปวางไว้ให้ในงานพิธีแสดงความอาลัย
นี่ คนก็เลยทำภาพตัดต่อที่คุณเบิร์ต เป็นภาพยืนคู่กับคุณแตงโม และภาพนี้เนี่ยได้จับมือกันด้วยนะ
นี่จับมือกันด้วย คุณเบิร์ตนะฮะในชุดเจ้าบ่าวคุณแตงโมในชุดเจ้าสาวเป็นรูปที่สวยสมบูรณ์มาก
ภาพดูมีชีวิตมากนี่คุณแอนนาเพื่อนสนิทคุณแตงโมได้โพสต์เอาไว้ ค่ะ
เห็นบอกหลังจากเสร็จงานเนี่ยคุณเบิร์ตบอกก็จะไปแล้วซึ่งคุณโมอามีนาบอกว่าหลายคนเนี่ยเป็นห่วง
แต่ที่จะไปแล้วเนี่ยเหมือนกับคุณเบิร์ตจะไปเกาะพงัน ใช่ค่ะไปพักใจแล้วก็เขาทำเสื้อขายด้วยไงคะเสื้อยืดอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งตอนนี้ต้องรอไปก่อนเรื่องของพิธีชาปนกิจศพ ทุกผู้ชมครับวันนี้ทนาย ค่ะ